พาไปกินหนึ่งเมนูที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสาน
กับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะอยู่ที่ไหนเด็ดอย่างไร
ติดตามในช่วง ตลอดกิน
เป็นไงบ้างดูจากการจัดเสิร์ฟมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ผมเข้าใจ ราดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
ลงไป แต่นอกเหนือจากนั้นช่วงที่กำลังจะเสิร์ฟให้ลูกค้า แล้วก็เครื่องแน่นๆนะ
นี่เขาตักไอ้เนี่ย คืออะไรคะ อันนี้แหละคือสูตรเด็ดเคล็ดลับของชาวอีสานขนานแท้
มันคือเพี้ย
นี่คือเพี้ยเพี้ยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเครื่องปรุงรสอย่างหนึ่งที่มันมาจากบัวถูกไหมคะ
รสชาติมันจะขมขมเพิ่มเข้าไปเติมเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
เพิ่มความนัว เหมือนคุณเคยกินแจ่วขมไหม เคย
นั่นแหละจะมีความขมกลมนัวอยู่ในนั้น
คราวนี้เขาก็เลยนำเพี้ยมาผสมใส่ก๋วยเตี๋ยวด้วย
แล้วยิ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็เข้ากันดีเลยทีเดียว

อ่าต้องบอกว่าเขาทำอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ที่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านกรีนค่ะ
พิกัดคือเลขที่ แปดสิบสอง บ้านกรีนหมู่สองตำบลหนองจบกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
เจ้าของร้านคือคุณวัฒนาบุญเชิญและคุณดวงกมลวิเศษหมื่นวัย
เป็นสามีภรรยากันช่วยกันทำมาหากิน
เมนูก๋วยเตี๋ยวบ้านกรีนเนี่ยบอกเลยว่ามีมากมายนะคะ
ไม่ได้มีเพียงแค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเท่านั้นใครกินหมูก็มีด้วยเย็นตะโฟก็มาเสิร์ฟด้วย
ว่าน่าจะเป็นแบบเกาเหลานะน่าจะมีแบบเป็นเมนูเป็นเกาเหลา เกาเหลาเนื้อน่าจะเข้าดี แล้วเกาเหลาเกาเหลาเนื้อ สูตรเพี้ยอร่อยเลย
เขาก็เสิร์ฟให้พร้อมกับข้าวสวยแล้วก็ผักชุดใหญ่
ไอ้หม้อนี้ผมบอกเลยมูลค่าไม่ธรรมดา

ถูกแล้วอย่างที่บอกเลยว่าถ้าใครนะชอบความขมมากหน่อย

ทางร้านเขาจะมีหม้อเพี้ยเอาไว้แล้ว
คุณอยากใส่เพิ่มอีกก็แล้วแต่คุณเลย
คือใส่เต็มที่คุณอยากจะขมแค่ไหนคุณใส่เลย
ถ้าไม่พอผมแนะนำนะอยากได้ขมเยอะ

โอ้ยมาเนี่ยเขามีเสิร์ฟข้าง ผักสด

โอ้โหพอแล้วนะคะเรียก
ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตยอดนิยมของคนในพื้นที่
มันเป็นการเพิ่มเอกลักษณ์ของชาวอีสานให้กับก๋วยเตี๋ยว

ใครอยากจะไปร้านเปิดแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามนะคะ

เดือน เขาจะดูไทยรัฐทีวี

จะรอรุ้นการประกาศรางวัล
คุณจะให้ตอบว่าอะไรวันนี้กับพรุ่งนี้อย่างนี้เหรอ?

ไปหาเขาแล้วกันว่าคุณจะไปวันไหน

จองไว้ก่อนเพราะเห็นไหมคนเยอะนั่งแน่นร้านเลยอะ
บางทีคุณไปช้าหมดอดกินเด้อ

เขาหยุดวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกก็งั้นไปได้เลยแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามค่ะ ตามยุค